ที่ บริเวณ พระที่นั่ง ท่าที่บริเวณท่าลาดนะครับท่าลาดวรดิตนะครับ

ก็สามารถเข้าเข้าชมความงดงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ได้นะครับ
แล้วก็สามารถเข้ามาชมแล้วก็มาถ่ายรูปได้นะครับ
โดยสถานที่ที่ทางเราได้เตรียมเตรียมไว้ให้สำหรับถ่ายรูปนั้นนะครับ ก็จะเป็นสถานที่ ที่เป็นบริเวณสนามหญ้าข้าง
ได้เตรียมไว้ก็ระหว่างที่ในวันที่สี่นั้นก็ระหว่างเวลา
นะครับ ส่วนในวันที่ห้านะครับก็ระหว่างเวลา สองถึง สิบเก้า
และในวันที่ หก ระหว่างเวลา สิบสอง ถึง ยี่สิบ
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
เข้ามาช่วงร่วมรับชมความงดงามนะครับของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่กองทัพเรือดูแลแล้วก็รักษาไว้
ชุดชุดใหญ่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ลำนะครับ ชุดเล็กจำนวน หกสิบแปด ลำ ในชุดใหญ่ที่เราจะนำขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับ ก็จะแปลงเป็นหก หกภาพด้วยกันนะครับ ภาพแรกที่ขึ้นก็คือจะเป็นภาพของประเทศไทยแผนที่ประเทศไทยทั้งผืนเลยนะครับ ต่อด้วยภาพที่สองก็คือเป็นภาพ
ชาตินะครับเสร็จจากภาพธงชาติแล้วก็จะตอบเป็นด้วยการแปลเป็นอักษร ราชสดุดีจักรีวงศ์นะครับตามภาพที่ท่านเห็นแล้วก็จะตามด้วยพระประมาพระ

ขึ้นสองชุดเป็นหลักนะครับชุดใหญ่และชุดเล็กนะครับซึ่ง ก่อนที่จะถึงวันทำการแสดงทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองพิทักษ์และปตทสผก็ได้จัดการฝึกซ้อมนะครับและก็ได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาซอฟต์แวร์ตลอดเวลาอยู่ที่กลางสนามหลวงนะครับถ้าท่านใดหรือประชาชนท่านใดที่สนใจที่จะชมนะครับสามารถมาชมได้ก่อนได้นะครับก็

ในเรื่องของการส่งสัญญาณเราจะใช้สัญญาณ ความถี่นะครับซึ่งการควบคุมโดรนเราไม่ได้ใช้จำนวนคนเป็นร้อยนะครับเราแค่ใช้คอมพิวเตอร์ตัวเดียวอันนี้เป็นนวัตกรรมของคนไทยที่เราตั้งใจทำขึ้นมา

ชุด เรือ ประจำเรือครับก็จะมีด้วยกัน
สำหรับในเรือนะครับอย่างที่ผมแต่งมาเนี่ย
ก็คือเป็นชุดของในเรือพระที่นั่ง

เป็นในเรือที่หนึ่งกับในเรือที่สอง
ในท้ายก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง

เสื้อออกสีเขียวนะครับ แล้วก็ชุดกำลังพลผีพาย
อันนี้ก็เป็นชุดกำลังพลประจำเรือซึ่งในวันที่ปฏิบัติงาน
ที่นั่งนะครับทั้งหมด หกสิบสี่ นายนะครับก็จะประกอบด้วยนายท้ายสองนายนะครับนายเรือสองนายนะครับแล้วก็ฝีพายห้าสิบนายนะครับนอกจาก
นี้แล้วก็จะมี คนสัญญานะครับคนสัญญาณ แล้วก็เป็นข้าราชการนะครับเพิ่มเติมนะครับตาม ที่ได้ให้ข้อมูลทาง

ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ แต่งกายสุภาพนะครับเข้ามาใน ชื่นชม งานพระราช
แล้วเนี่ยก็สามารถเข้าไปชื่นชม
ครับความงดงามของเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ได้นะครับตามที่ได้แจ้งไว้ใน
เรือไว้ที่บริเวณ พระที่นั่งราชกิจวินิจฉัยนะครับแล้วก็บริเวณพระราชนิเวศวร
บังคับและ remote control ราคาถูกจนกระทั่งปัจจุบันนี้

การพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งโครงการ
ญญาโทเพราะเด็กเหล่านี้มีความสามารถมีใจรักในเรื่องของการ
ควบคุมเครื่องบินก็เลยเรียนทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับเรียนด้าน mechatronic
ปัจจุบันโครงการนี้ที่สามารถเป็นลำขึ้นมาอย่างนี้ได้

ก็สามารถสอบถามได้ครับ